ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีเตือนประชาชน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ
หลังจากที่มีการข่าวแจ้งว่าคนร้าย
ก่อความไม่สงบในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานี
ในช่วงสิ้นเดือนนี้ด้วยการใช้ระเบิดถึง สามสิบแปด ลูก
เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงได้ส่วนที่กำลังกับทหารแล้วก็ตำรวจนะครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
หลังจากมีข่าวแจ้งเตือนนะครับจากหลายหน่วยงานรวมถึงในโลกโซเชียลว่า
ก่อความไม่สงบจะออกมาสร้างสถานการณ์ก่อกวน
ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองปัตตานีอีกครั้ง
โดยระบุว่ากลุ่มก่อความไม่สงบได้เตรียมระเบิดแสวงเครื่อง
และระเบิดเพลิงจำนวน สามสิบแปด ลูก เพื่อเตรียมก่อเหตุกับร้านค้าห้างร้าน
และเป้าหมายต่างเพื่อให้เกิดเพลิงไหม้เหมือนกับที่ผ่านมา

พร้อมระบุนะครับว่าแกนนำระดับสั่งการซึ่งมีชื่อจัดตั้งว่า
อุสตาสมัง ได้สั่งการให้แนวร่วมในพื้นที่
เริ่มก่อเหตุในช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนนี้
ขณะที่พลตรีโพธนวลบุญผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
กล่าวว่าการแจ้งเตือนครั้งนี้ไม่ต่างกับการแจ้งเตือนที่ผ่านมา
แต่เจ้าหน้าที่ร่วมสามฝ่ายต่างเพิ่มความระมัดระวัง
และเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดทุกเวลา
โดยเฉพาะร้านค้าต่างก็มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
จากนี้ยังขอความร่วมมือเจ้าของร้าน
ให้ช่วยตรวจสอบคนที่เข้ามาใช้บริการ

เพราะว่าพฤติกรรมของคนร้ายก็จะมากันสองคน
โดยคนแรกทำทีพูดคุยกับเจ้าของร้าน
ส่วนอีกคนจะนำระเบิดแสวงเครื่องหรือระเบิดเพลิง

จากนั้นจะตั้งเวลาทำงานเป็นช่วงค่ำหรือว่ากลางดึก
อีกทั้งได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจสกัด

รวมถึงบุคคลต้องสงสัยอย่างละเอียด
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง